พาไปหาเห็ดป่ากันบ้างดีกว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าฤดูฝนแล้ว
ป่าก็ออกดอกกันบานสะพรั่งเลยนะคะชาวบ้านเขาก็เลยนำเห็ดป่าเนี่ย
ออกมาขายสร้างรายได้กันมากมายเลยค่ะนี่คุณผู้ชม โอ้ใหญ่แท้
ใหญ่กว่าหน้าคุณชนะก็เห็ดป่านี่แหละค่ะ คืออันเนี้ยมันคือเห็ดหัวคน
คือเขาเรียกกันว่าเห็ดไผ่บางคนก็เรียกเห็ดหัวคนไปเลย
เพราะว่ารักษณะคือใหญ่เท่าหัวคนเลยนะคะได้มาจากกอไผ่นี่แหละค่ะ
มากมายหลายชนิดวางเรียงรายอยู่บนเพลิงประมาณยี่สิบเพลิงเลยนะคะ
เป็นของชาวบ้านที่นำเห็ดป่ามาหารายได้มาขายในช่วงหน้าฝน
ขายอยู่ที่ถนนสายภูเรือเมืองเลยบริเวณบ้านสารตมหมู่หนึ่งนะคะ
อยู่เลยปากทางเข้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเอง ครับ
นางสาวศรีคานพิมสารีชาวบ้านบ้านสานตมก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงนี้ฝนมันตกค่ะตกเกือบทุกวันเลย
ก็เลยทำให้เห็ดป่าผุดออกมามากมายนะคะ ชาวบ้านเขาก็เลยออกมาเก็บเห็ดไปขาย
มีตั้งแต่เห็ดระโงกเห็ดพึ่งเห็ดเครื่องแล้วก็เห็ดอื่นอีกมากมาย
ฝนตกมากเท่าไหร่เห็ดก็จะออกมากขึ้นเท่านั้น
ชาวบ้านก็เลยต้องออกไปเก็บเห็ดกันตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะคุณจนถึงตอนเช้าเลยนะคะ
แต่ละคนเนี่ยได้เห็ดมาประมาณห้ากิโลกรัมเลยทีเดียวนะแล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละคนว่า
รู้จักเห็ดแต่ละชนิดมากน้อยแค่ไหน จากนั้นก็จะนำมาตั้งขายนะคะ ครับ
ริมเพลิงริมถนนแบบนี้ใส่เป็นถุงถุงละห้าสิบบาทถึงแปดสิบบาท
แล้วแต่ชนิดของเห็ดเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเห็ดระโงกเนี่ย
จะขายกิโลกรัมละสองร้อยบาทส่วนเห็ดพึ่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
งานนี้ก็เลยสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างงดงามเลยในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
จริงเห็ดเนี่ยมันมีเยอะมากหน้าฝนเห็ดมันก็ผุดขึ้นเยอะ
แต่ชาวบ้านเขาก็ต้องรู้ด้วยนะว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรเห็ดอันนี้คือทานได้หรือทานไม่ได้
ต้องรู้จักชนิดด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากจะเก็บเห็ดไปขายบ้างไม่ได้
ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องเห็ดอันตรายนะจ๊ะ
คนซื้อก็เหมือนกันต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะ
เห็ดเมาเห็ดพิษเนี่ยเป็นยังไงต้องศึกษากัน
ไม่ใช่ว่าเห็นอุ้ยเห็ดทานได้หมดไม่ได้เราดูข่าวกันมาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ก็เตือนกันด้วยแต่ว่าที่เราเห็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ